ขณะที่นายวราวุฒิศิลปอาชาออกมาแสดงความยินดีกับสมาคมกีฬาฟิกเกอร์และสปีดสเก็ตติ้งแห่งประเทศไทย
ที่คว้ามาได้สองเหรียญทองจากไตรพบทองงาม
และอีกหนึ่งเหรียญเงินจากวรรัตน์ลีชินพัฒน์นะครับ
ทั้งที่กีฬาชนิดนี้เพิ่งถูกบรรจุเป็นครั้งแรก
ภายใต้การดูแลของนางสุวรรณาศิลปอาชานายกสมาคม
ซึ่งเป็นภรรยาของคุณท็อปเองนะครับ
นอกจากนี้บิ๊กท็อปยังออกอาการปลาบปลื้มกับผลงานของภรรยาและลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องเทมส์
ทีคลีศิลปะอาชาที่ติดทีมชาติลงแข่งขันซีเกมครั้งแรกด้วย
ซึ่งเขาก็โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวชื่นชมความอดทนของภรรยา
ซึ่งก้าวผ่านอุปสรรคทุกอย่างจนประสบความสำเร็จในวันนี้ครับ